เราเคยนำเสนอข่าวไปผู้ชายที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าใส่ชุดที่มีชื่อของสถาบัน
แล้วก็โดนคู่อริมารุมทำร้าย
ทั้งที่ผู้ชายคนนี้อายุเยอะแล้วเป็นคุณลุงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเสื้อสกรีนข้างหลังนั่นเอง
ทีนี้ญาติของผู้ชายคนนี้ก็เปิดเผย
บอกว่าคนที่ถูกทำร้ายเป็นหลาน

คือเคยผิดหวังจากการที่อยากเข้าเรียนสถาบันนี้แล้วไม่สำเร็จ
ทีนี้ก็จะมีเสื้อตัวนี้เอามาใส่อยู่บ่อยครั้ง

ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นชนวนที่อาจทำให้เกิดการทำร้ายคลิปนี้คุณผู้ชม
เป็นคลิปที่มีการแชร์กัน
เหตุการณ์ผู้ชายที่เราเบลอหน้าใส่เสื้อสีเทาเนี่ยนะคะ
เขานั่งอยู่บนพื้นแถวเพชรเกษม
ก็ใบหน้าปูดบวมหัวแตกคิ้วแตกมีเลือดออกที่ปากด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เตรียมจะประถมพยาบาล

ทีนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับลุกขึ้นยืนนะคะ
ในคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมดูข้างหลังเสื้อที่สกรีน
เห็นไหมคะเขาสกรีนข้างหลังว่าอุเทรนถวาย
เป็นเหตุการณ์ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วเขาก็เขียนว่าเอาอะไรคิดดูไม่ออก

แก่รุ่นพ่อแล้วไล่ตีเขา
หาว่าเขาเป็นเด็กช่างดีนะมีคนตะโกนช่วยชีวิตเขา
จากนั้นมีคนมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เยอะเลย

ก็เป็นพลเมืองดีที่ไปรอขึ้นรถอยู่แถวนั้น
แล้วพอเห็นเหตุการณ์ก็มีการถ่ายคลิปไว้

ก็ตามไปถึงที่บ้านของผู้ชายคนนี้
อยู่แถวซอยอสัมชันสิบเก้า
พอไปถึงที่บ้านนี่บ้านหลังนี้เลยค่ะ
เป็นบ้านปูนสองชั้น

ไปสอบถามเจอกับญาติของผู้ชายคนนี้

ก็เปิดเผยนะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณกิติศักดิ์ไปกดออด
แล้วก็มีคุณยายวัยแปดสิบเอ็ดปีออกมา

ผู้ชายที่ถูกทำร้ายหลานฉันเองอายุสี่สิบหกปี

เขาก็มีสติสัมปชัญญะเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละ

ไม่สามารถเข้าเรียนที่สถาบันช่างชื่อดังที่เนี่ยได้
ก็เลยไปเรียนที่เทคโนโลยีย่านพระรามหก
แต่ทีนี้อาการมันกำเริบหนัก
ไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้

กินยาแบบต่อเนื่องเลยที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา
หลังจากนั้นทุกวันเลยนะ
หลานชายฉันเนี่ยเขาก็จะออกไปตามที่ต่าง
ไปตามโรงเรียนช่างกลต่าง
แล้วก็ใส่เสื้อนี้ของสถาบันที่ทำขึ้นมาเองเนี่ย
บางครั้งกลับมาเนี่ยเนื้อตัวก็มีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกาย

หลานฉันก็ไม่เคยบอกเลยว่าไปทำอะไรมา
คุณยายก็เตือนด้วยความเป็นห่วงไปทุกครั้งนั่นแหละ
แต่ว่าฝั่งหลานชายไม่ได้สนใจก็ยังคงออกจากบ้าน

สบายใจก็ต่อเมื่อหลานกลับมาถึงบ้าน
คือเป็นห่วงแหละเมื่อไหร่ก็ตามที่ออกจากบ้านไปนะ

คุณยายก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่า
ถามหลานไปเหมือนกันหลานก็ไม่ยอมบอกว่าไปโดนอะไรมา
ยายเองก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่มาทำร้ายหลานต้องการอะไร
ในเมื่อหลานก็เป็นคนสติไม่ดี
แต่ก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะ
บางครั้งอาจจะมีพูดจารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง

เกงขาสั้น แล้วเข้าไปแต่ว่าชอบที่จะไปตรงนี้เป็นโรงเรียนช่าง
ตรงนี้ที่ตัวเคยเรียน ตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้
คือ แบบว่าอยากจะหาเรื่องไม่ใช่หาเรื่องอะ
แต่อยากจะไปแหยมดูอะแล้วพอเห็นก็ตัวเองก็กลัวเขา

ห่วงทำไมจะไม่ห่วง ถ้าเขาเป็นอะไรมาเราก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ยายคิดว่าคนที่มาทำร้ายเขาเนี่ย เป็นคนยังไงนะ
เขาประสาทไม่ดีไอ้คนมาตีก็ไม่รู้เขาประสาทไม่ดี
แล้วมันจะดีไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมอ้าวมันก็ต้องเป็นไปตาม
แต่ถ้าพูดถึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งถ้ารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ทำอะไร
ก็เป็นอันว่าจบ ใช่ไหมฮะทุกอย่างมันก็จะจบ
ทีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้คนนี้ก็นี่เป็นนักเลงนี่ว่ะ

ทุกวันนี้คุณยายก็บอกนะคะว่าอยู่กับหลานสองคน
ตัวยายเองก็ไม่ได้ทำงานอายุก็เยอะแล้วแปดสิบกว่าแล้วนะคะ
ส่วนหลานก็ไปทำงานไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามีอาการทางประสาท
โดยได้รับการช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินข้าวปลาอาหารต่าง

ส่วนเรื่องนี้การถูกทำร้ายร่างกาย
ตำรวจก็จะลงพื้นที่นะคะติดตามตัวผู้ที่กระทำความผิด
ดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ